ไม่สะดุดและไปต่อจริงนะคะสำหรับคุณพี่ชมพู่อารยานั่นเอง
ใกล้จะคลอดเต็มทีแล้วนะคะแต่ว่าเราไม่ได้พาเขาไปดูลงดูลูกดูท้องเขานะ
จะพาไปดูบ้านสวนเขาคุณผู้ชมค่ะเป็นบ้านของแม่ชมพู่อรยา
คือก่อนหน้านี้แม่ชมเขาเล่นใหญ่อวดตุ๊กตาไปแล้วน้องหมาดี้
คือเนี่ยตัวใหญ่หรูหราเอามาตั้งอยู่ริมสะน้ำ

หลังจากนั้นค่ะแม่ชมก็ทยอยอวดภาพมุมใหม่ของบ้าน
ไม่ว่าจะเป็นโซนซุ้มบันไดทางลงมายังสระว่ายน้ำ

ว้าว ขอบคุณสำหรับความร่วมมือค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นมุมที่เหมาะกับแม่ชมจริงๆนะ
เพราะว่ามุมนี้หลายคนบอกเลยเดี๋ยวรอดูคอนเทนต์สนุกสวยรัวแน่นอน
ส่วนภาพล่าสุดที่แม่ชมเพิ่งโพสต์ไปค่ะอวดให้แฟนคลับได้เห็นก็เป็นอะไรที่ว้าวไม่แพ้กันคุณผู้ชม
กับมุมบ้านต้นไม้แม่เนี่ยยืนโพสต์ไว้นะคะแล้วก็แชะภาพอวดให้เห็นบ้านต้นไม้ด้านหลังคุณดู
เชื่อว่าเป็นความฝันของพวกเราตอนเด็กหลายคนแน่นอนนะฮะ
ให้พี่สายพี่พาปีนไปก็ได้เต็มที่เลยลูกตามวัยที่กำลังโตขึ้นนั่นเองนะคะ
ส่วนสระว่ายน้ำก็เป็นมุมโปรดของทั้งลูกแล้วก็คุณยายหนิง
เพราะว่าคุณยายหนิงเนี่ยคุณแม่ของคุณชมพู่นี่นะคะได้ใช้ประโยชน์ด้วยการว่ายน้ำ
ให้คุณยายได้ออกกำลังกายทุกวันออกกำลังกายแบบไม่ต้องกระแทกกระทั่งเข่าอะไรอย่างนี้
บ้านต้นไม้หลังนี้จะเสร็จสมบูรณ์ทุกมุมเชื่อว่าถึงเวลานั้นแล้ว
แล้วก็น่าจะเอาภาพมาให้ได้ชมกันอีกแน่นอนนะคะ
แล้วก็คลิปล่าสุดคุณผู้ชมค่ะเชื่อว่าน่าจะพอได้เห็นผ่านตากันมาบ้างแล้วนะคะ
ยายหนิงเอาอีกแล้วเข้าครัวนี่เป็นไงเขาเพาะเห็ดปลูกเห็ดกันแบบนี้เลย
เขาทำเมนูยำวุ้นเส้นทะเลนะคะแล้วก็ต้มไก่บ้าน
ยายนิงก็ใช้ครัวใหม่บอกเลยว่าเหอะมากแม่ชมก็แซวด้วยครัวยังไม่ทันเสร็จเลยจ้า
ยายเหอะก่อนใครเลยแล้วก็พี่สายพี่พานะคะก็วิ่งสำรวจครัวไปทั่วบ้านเลยละจ้า

ครัวเขาสวยมากเลยเนาะ จริงนะคะรอครัวยายหนิงจริงนะ
คือเขาทำกับข้าวอร่อยมากนะคะใครหลายคนที่เคยไปชิมบอกว่าโอ้โหสุดยอด
เนี่ยเมนูในคลิปนี้คือเมนูอะไรรู้ไหมยำวุ้นเส้นอยากกินมากคุณผู้ชมค่ะ
เครื่องแบบแน่นนี่เพิ่งกินข้าวไปแล้วเนี่ยทำไมหิวจริง แล้วตอนที่เขาทำอาหารอีสานคุณผู้ชมที่เราได้ดูคลิปนะคะตอนปั้นข้าวเหนียวจิ้มอะ
หลานชายสองคนกินแบบเก่งมากจริงๆนะคะ หิว รอขึ้นบ้านใหม่คุณชมพู่เดี๋ยวไปแน่นอนนะคะตอนนี้ โซยขนมจีน หิวไหม หิวแหละ รอติดตามอยู่นะคะครัวยายหนิงค่ะรวม
ถึงบ้านสวยๆของพี่ชมพู่ด้วยนะคะเออนะเหมือนอยู่อิตาลีเลยนะไฮโซโบ